สวัสดีทุกคน

สวัสดีทุกคน
หายากเหลือเกินครับ

ไม่ใช่ระดับนี้มันเป็น

ขอบคุณครับ

สวัสดีทุกคน
นี่นี่ของ
สวัสดีทุกคน
จากใจถึงใจครับ
แสดงความรู้สึกให้ดีให้วัฒนธรรมไทย
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญเชิญครับ

เออ

อันนี้ชุดใหญ่

เลย
เขาตัดให้แล้วมันประมาณมาก็เลยต้องใส่
ครับ
สวัสดีครับ